คลิปนี้คนที่เห็นแล้วบอกว่าทำใจไม่ได้แล้วก็โอ้โหทนไม่ไหวกับพฤติกรรมนะคะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่แถวนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ประโคนชัยบุรีรำค่ะ
ลูกชายไปทำร้ายร่างกายแม่วัยแปดสิบห้าปีที่ไม่มีเรี่ยวแรงอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ด่าทอบีบคอแล้วเนี่ยค่ะ กลายเป็นคลิปที่ถูกอัดมานะคะคุณผู้ชม
ชาวเน็ตเห็นแล้วบอกรู้สึกไม่สบายใจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองไปดูหน่อยไหมคะ
ว่าคุณยายเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าฟองเบียร์
เขาเป็นคนถ่ายคลิปนี้แล้วก็เป็นคนเอาคลิปนี้มาลงในโลกออนไลน์นะคะ
ขณะที่ลูกชายลักษณะคล้ายกับคนเมาเข้าไปด่าทอหญิงชราซึ่งเป็นแม่นั่นแหละ
แม่ตัวเองแท้นะคะ นั่งอยู่ไม่มีเรี่ยวแรงอยู่ที่พื้น
บางช่วงบีบคอและพยายามที่จะทำร้ายร่างกายแม่ด้วย
ดูสิดูสิเนี่ยจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
จุดเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านตำบลโคกม้าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
นี่ค่ะเรามีโอกาสไปเจอกับคุณเบียร์นะคะ
คุณเบียร์อายุยี่สิบเจ็ดปีชื่อจริงก็คือถปกรณ์ปะประโคน
เป็นเจ้าของโพสต์แล้วก็เป็นญาติกับคุณยายที่ถูกทำร้ายร่างกายในคลิป
คุณเบียบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเป็นญาติกับยายยาย
หรือว่าในเฉิมลูกชายของคุณยายหอม
เห็นพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้ว
วันไม่ทำอะไรเอาแต่ดื่มเหล้าแล้วก็เมา
เมาเสร็จปุ๊บไปทำร้ายร่างกายแม่ของตัวเอง
แถมไม่ยอมหาข้าวหาปลาให้แม่กิน
บางทีเอาข้าวบูดเนี่ยเอาข้าวบูดบูดข้าวเสียพี่เบิร์ต

เนี่ยมดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บางครั้งถมน้ำลายใส่ยายหอม
คุณเบียบอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมแบบนี้
ก็เลยต้องถ่ายคลิปเอาไว้นะคะแล้วก็เอาไปลงในโลกออนไลน์
เพื่อที่จะเป้าประสงค์ก็คือ
หวังว่าจะมีคนเข้าไปช่วยเหลือยายหอมนะคะ
โดยคลิปที่นำไปแชร์เป็นแค่บางส่วนเท่านั้น

แต่ที่เขาเห็นก่อนหน้านี้มันรุนแรงกว่านี้เยอะ

ค่ะขณะเดียวกันทีมงานค่ะ
คุณผู้ชมก็ไปสอบถามในเฉิมนะ
เฉิมเป็นลูกชายของคุณยายหอมบอกว่า
เราก็ถามว่าไปทำร้ายร่างกายแม่จริงหรือเปล่า

คุณลองฟังเหตุผลหน่อยซิว่าฟังขึ้นหรือเปล่า
นายเฉิมบอกว่าดุด่าแม่จริงแต่ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
สิ่งที่เขาทำไปแค่อยากให้แม่กินข้าวก็เท่านั้น
ฟังเสียงเฉิมหน่อยจะเฉิมไหนเล่าสิ
ใครเป็นลูกจะไปทำร้ายแม่อะไรขนาดนั้น

ไม่ครับคือผมเนี่ยอยากให้แม่กินข้าว ให้เป็นเวลา

ก็คือเหตุการณ์เนี่ยเวลาหากงหาข้าวให้กินแกไม่กิน
ครับ แล้วทีนี้แกก็บอกหิวหิวตอนดึก
แต่ข้าวก็อยู่บนหัวนอน ผมก็เลยทำยังไงพี่
เขาได้เห็นคลิปของตัวเขาเองบ้างหรือยัง

เขาบอกว่าคลิปนั้นเนี่ยเป็นการที่จะต้องการให้แม่กินข้าว
แม่ไม่ยอมกินข้าวถ้าไม่กินข้าวไม่เป็นเวลา
เดี๋ยวขับถ่ายไม่เป็นเวลาเป็นห่วงสุขภาพแม่

นี่แหละโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่ยายหอม
จ๋ายายหอมลูกชายทำร้ายร่างกายยายหรือเปล่า
นี่ดูสิโอ้แขนลีบเนี่ยเห็นไหมตัวเล็กนิดเดียวเอง

ยายหอมปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำร้าย
ญาติบอกว่ายายหอมเนี่ยเป็นคนรักลูกมาก
ถึงแม้ว่าจะถูกทำร้ายก็จะไม่ว่าอะไรก็จะทน
แล้วก็จะไม่ให้ใครมาว่าร้ายลูกเด็ดขาดนะฮะ
แต่ทุกคนเนี่ยทนไม่ได้ไง
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยยายหอมนะคะที่ผ่านมา
ญาติพยายามติดต่อลูกของยายหอมท่านอื่นแล้ว
แต่ก็เงียบหายไปนะคะไม่มีใครมาดูแลยายหอม
ว่าญาติต้องแยกยายออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัย